สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณคิงครับคุณขวัญครับ เมื่อวานในรายการนี้เวลานี้
ผมยังขีดเส้นใต้ไว้ว่า ทางเลือกของพรรคเพื่อไทย
ที่รวมกับเก้าพรรคสองร้อยสามสิบแปดเสียงอยู่ในมือเนี่ย
ถ้าจะเติมให้เกินครึ่งมันมีสองทางหนึ่ง ไปเอาประชาธิปัตย์มา
จะเอามาทั้งพัก หรือเอามาเป็นบางส่วนที่อยู่ภายใต้ร่มเงา
ของคุณเฉลิมชัยยี่สิบเอ็ดเสียง จนป่านนี้ยังโหวงเหวง
ไม่รู้จะเอายังไง สองต้องดึงพรรคลุงเข้ามาร่วม
จะลุงเดียวหรือสองลุงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้าไม่มีทางเลือกนี้ ถ้าไม่มีสองทางนี้
ตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากไม่ได้
เพราะเสียงมันไปตันอยู่แค่สองร้อยสามสิบแปดไม่ถึงครึ่ง
เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากไม่ได้
นี่ที่ขีดเส้นใต้ไว้ตอนเที่ยงแล้วยังไง
ตอนบ่าย ตกบ่ายแก่ๆมาเลยครับแนวทางที่สอง
โผล่มาทันควันทันที สี่สิบสสพลังประชารัฐให้หมดโหวตนายกเพื่อไทย
เขาบอกเขาจะให้หมดเฉพาะเลือกนายกนะ

การร่วมรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้รับเชิญ
ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้ ตัดสินใจ
คนที่โผล่มาบอกนี่คนนี้
ไผ่ลิกหรือไผ่วันพ้อยเนี่ย
คนที่เป็นเงาใกล้ตัวของร้อยเอกธรรมนัฐ
เลขาภักดิ์พลังประชารัฐ

เพื่อให้ประเทศมันผ่าวิกฤตไปได้
เพื่อจะได้มีรัฐบาลไปแก้ภัยแรงไปแก้น้ำท่วม
ฉะนั้นประชาพลังประชารัฐที่มีอยู่
ถ้าเข้ามาเติมเป็นรัฐบาลที่มีอยู่เดิม
ก็เท่ากับจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก
ตัวเลขสวยเลยครับเกินครึ่งไปตั้งยี่สิบแปดเสียง
มีเสถียรภาพสบายสบาย

มันจะจบลงตรงนี้เหรอครับ มันจะมีแค่ลุงเดียวเหรอครับ
เกมมันเดินเร็วมากเลยครับ
ตอนบ่ายก็มีข่าวนี้ขึ้นมาสะพัดปิดดีลสองลุงร่วมรัฐบาล
ผนึกสามร้อยสิบสี่เสียงเอา เพิ่มมาอีกหนึ่งพรรคของหนึ่งลุงรวมไทยสร้างชาติ

คุณสมศักดิ์เทพสุธิน
อดีตหัวหน้ากลุ่มสามมิตร
แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในพลังประชารัฐแล้วย้ายมา เพื่อไทย
เขาบอกว่าเขาได้พูดคุย กับคนของรวมไทยสร้างชาติ
ดรธนากรวังบุญคงชนะอนุชานาคาสัย
นี่ เป็นเพื่อนเก่า อยู่ในกลุ่มเขา
คุณแดกธนากรเนี่ยเหมือนคนในบ้านของคุณสมศักดิ์ตั้งแต่เริ่มเข้ามาเล่นการเมือง
ถ้ารวมไทยสร้างชาติจะมาเนี่ย
ไม่อยากให้มาเป็นคนมาเป็นกลุ่ม

มันถึงจะมีศักดิ์มีสี
ฉะนั้น สรุปมาถึงเที่ยงวันนี้นะ

รัฐบาลเพื่อไทยมีลุงแน่นอน
จะลุงเดียวหรือสองลุงต้องลุ้นกันต่อ มันจะขึ้นกับอะไรล่ะครับ
ขึ้นอยู่กับเพื่อไทยเป็นฝ่ายเลือกหรือ เพื่อไทยไม่เป็นฝ่ายเลือก
แต่ฝ่ายลุงเป็นฝ่ายเลือกเป็นฝ่ายต้องการ
มันจะขึ้นอยู่กับอะไร ถือว่าเป็นการตั้งรัฐบาล
เขาใช้สโลแกนว่า ตั้งรัฐบาลสลายขั้ว
สลายความขัดแย้งเพื่อแก้วิกฤตประเทศแก้ปัญหาให้ประชาชน
สวยหรูเลยครับข้ออ้างเนี่ย
เป็นรัฐบาลที่จะรีบมาแก้ปัญหานู่นนี่นั่น
ให้ประชาชนที่กำลังรอรัฐบาลอยู่
นี่ ฉะนั้นเขาถือธงมาแบบนี้
ประชาชนอย่างเราเราจะต้องทำยังไงครับ
ก็ต้องปรับตัวปรับความรู้สึกปรับอารมณ์ให้ทันนักการเมือง
เขาบอกว่ายังไง ก็ก็ต้องเชื่อเขา

ให้นึกถึงวาถะของท่านพุทธธาตุภิกขุ
ท่านพุทธธาตุภิกขุเนี่ย ท่านสอนว่า
เวลามันเกิดเรื่องมีเรื่องอะไรที่เราสงสัยว่า
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้
ให้ท่องคาถานี้ไว้มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ
มันก็เป็นเช่นนั้นแหละ
ถ้าภาษาทางโลกเขาบอกอะไรจะเกิดค่อยมันเกิด
หรืออีกทีหนึ่งให้ทำใจเหมือนว่า
เรากำลังนั่งดูละครทีวีหลังข่าว
แล้วเป็นละครที่ยอดฮิตคนตามดูเยอะเรตติ้งดี
ฉะนั้นยังจบไม่ได้ ต้องยืดออกไปเพื่อรองรับโฆษณาที่เข้ามา
คนเขียนบทก็เขียนบทไปคนถ่ายทำก็ถ่ายไป
ออนแอร์ไปออกอากาศไปสุดแท้
แต่ผู้กำกับหรือเจ้าของละครจะกำหนด
คิดซะอย่างนี้ก็สบายใจ
ตัวแสดงนั่นก็แสดงตามบท ก็แน่นอน
ก็จะถูกด่ามั่ง ก็ถือว่าเป็นหนังหน้าไฟ
เมื่อวานนี้พักเพื่อไทยได้สมยาใหม่
พรรคเพื่อไทยถูกตั้งฉายาว่า
เพื่อไทยการละครครับ เพื่อไทยการละคร
ดูหน้าหมอชนละนานแล้ว
น่าเห็นใจครับ ท่านเป็นตัวแสดงนำนี่ครับ
หมอชนน่านบอกว่าการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยคราวนี้
ต้องใช้ต้นทุนสูงมาก

คือความเชื่อถือความศรัทธาจากประชาชน
คุณภูมิธรรมก็พูดเหมือนที่เป็นข่าวไปเมื่อครู่
ทุกคนต้องกลืนเลือดกันทั้งนั้น
ไม่มีใครไม่กลืนเลือด นี่ก็แปลว่าทุกคนก็บาดเจ็บ
ทุกคนต้องกลืนเลือดจะทำยังไง
สถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ เขาจึงบอกว่าขอให้เข้าใจ
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น ทุกคนต้องกลืนเลือดทั้งนั้น
ประโยคนี้แปลว่าอาการหนักเลยครับ
เพราะต้องตั้งรัฐบาลในภาวะสถานการณ์พิเศษ
ที่มันมีทางเลือกไม่มาก นั่นคือ
การตั้งรัฐบาลซึ่งหนีไม่พ้น จะต้องมีลุง
ดูกันอีกทีหนึ่งลุงเดียวหรือสองลุงอย่างที่ว่า
ทีนี้ก่อนจะถึงการตั้งรัฐบาล โจทย์ใหญ่ขวางหน้า
การโหวตเลือกนายก สัปดาห์หน้า
ต้องได้นายกก่อน การโหวตเลือกนายก
ที่มันไปตีบตันอยู่ว่าจะหาเสียงจากสวได้ยังไง
พอมีลุงเข้ามาจะลุงเดียวหรือสองลุง
เชื่อขนมกินได้ ว่าต้องมีสว.
มาโหวตให้ถือว่าเป็นลูกพ่วง สมมาตรปรารถนา
จะมีลูกเพื่องโดยปริยาย
อันนี้จากสว ฉะนั้นมาถึงเที่ยงวันนี้
สรุปอีกทีหนึ่ง เราจะได้เห็นภาพการ
จากรัฐบาลชัดเจนแล้วว่าหนึ่ง
เป็นรัฐบาลมีลุงแน่นอน จะเล่นลิ้น
วาธกรรมกันว่าใครไปหาใครใครข้ามฟากไปครับไม่
ไม่ต้องพูดถึง ประชาชนเขารู้อยู่
สองจะลุงเดียวหรือสองลุงเนี่ย เดี๋ยวค่อยดู
เขาก็เบียดกันมาเองหรือเผลอ

ฉะนั้น สโลแกนที่ว่า เลือกเข้ามา
เพื่อปิดสวิตช์สองลุง ลืมไปเลย

มีแฟนรายการขีดเส้นใต้ บอกผมว่า
เขาขอคารวะและช่วยฝากความคารวะ
ไปถึงพักการเมืองเล็กหกเสียง
พรรคไทยสร้างไทย ที่คุณหญิงสุดารัตน์เป็นผู้ก่อตั้ง
และมีคุณถากรตันตสิทธิ์อดีตเลขาป
กศธช เป็นเลขาธิการพรรค
คารวะในจุดยืนที่มั่นคงครับ
ถ้าจำกันได้เนี่ยโปสเตอร์หาเสียง
ของ ไทยสร้างไทยในช่วงท้ายๆเนี่ย
เขาขึ้นสโลแกนว่า เลือกเราไปไล่ลุง

มาวันนี้ เมื่อสัตยปันแปดพรรคเดิม
การเดินหน้าตั้งรัฐบาลต้องมีลุง
พักไทยสร้างไทยเขาก็ถอยออกมา ทั้งทั้งที่ถ้า
เขาอยู่ร่วมรัฐบาลหกเสียงนี่มีโคต้า
หนึ่งรัฐมนตรีว่าการแง่แต่ว่าก็
ถอยออกมา เขาถอยด้วยเหตุผลนี้
นี่ ขอไม่ยอมเป็นนั่งร้านให้เผด็จการ
สืบทอดอำนาจอีกต่อไป หกพรรคนี่ไม่มีความหมาย
หรอกครับถอยเข้าถอยออกแต่เขาได้แสดงให้เห็นว่า
เขาทำตามสิ่งที่เขาพูดไว้
ก็เลยมีคนฝากชื่นชมว่าเป็นพักการเมืองที่รักษาคำพูด
คำไหนคำนั้น นี่จะเป็นต้นทุนเชิงบวก
จะเป็นอานิสงส์สืบต่อไปถึง
การเดินทางเดินทางเลือกตั้งคราวหน้า
ปิดท้ายอีกคำถามหนึ่งมีแฟนรายการถามว่า
ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทยังมีอยู่ไหม
เพราะเห็นว่าเงียบไปเลย คำตอบที่หามาได้ยังอยู่ครับ
คนที่ให้คำตอบคือคนนี้ครับ คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล
คนนี้แหละหนุ่มคนนี้เป็นรองเลขาภักดิ์เพื่อไทย
คนนี้พูดต้องเชื่อถือได้
เพราะว่าการข่าวของผม คุณเผ่าภูมิ คือ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในรัฐบาลที่จะตั้งขึ้นมา
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณคิงครับคุณขวัญและคุณน้ำแข็งครับ